คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะตามต่อ

น้องชายแดนไปเรียนในสถาบันกวดวิชาเตรียมทหาร
คือลักษณะเหมือนกับไปเรียนประจำพักอยู่ที่นั่นเลย
แต่ปรากฏว่าสภาพร่างกายน้องเนี่ยนะคะ

เพราะว่าบริเวณอวัยวะเพศของน้องเหมือนกับโดนไฟหล่น
มีรอยไหม้แล้วก็ปอดช้ำ
โอ้โหร่างกายบอบช้ำมีรอยช้ำเต็มไปหมดนะฮะ
ข้อสงสัยเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
ไม่ใช่เป็นการเล่นกันระหว่างเพื่อน
คือถึงแม้ว่าครูที่สอนอยู่ที่สถาบันกวดวิชา
จะบอกว่าเป็นการเล่นกันเหมือนกับเด็กมาล้มทับกันแบบนี้
แต่ตอนนี้ค่ะความคืบหน้าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา

คือตำรวจเนี่ยก็มีการนำกำลังไปจับกลุ่มเจ้าของสถาบันกวดวิชา

แต่เจ้าตัวยังปฏิเสธอยู่นะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองนครสวรรค์
พร้อมด้วยตำรวจกองปราบรามก็รวมกำลัง
แล้วก็ นำหมายจับข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
ไปที่สถาบันกวดวิชาเตรียมทหารกวดวิชาบ้านพี่นัท
ซึ่งสถาบันนี้อยู่ในหมู่บ้านไอซ์แลนด์หก
ที่ตำบลวัดไซอำเภอเมืองนครสวรรค์
ก็จะไปจับกลุ่มตัวนายนัทพลถาวรพิบูลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
หรือว่าพี่นัทซึ่งเป็นเจ้าของสถาบันกวดวิชานี้นะคะ
แล้วก็นางสาวพีรยาพละแสนนางสาวนงลักษณ์พละแสน
การออกหมายจับในครั้งนี้ค่ะ
มาจากการที่เด็กที่เขาเรียนในสถาบันเดียวกัน
แล้วเด็กที่เขาเคยมาเรียนหลายคนให้ปากคำกับพนักงานอายการ
พนักงานสอบสวนนักสังคมสงเคราะห์
ซึ่งเด็กเหล่านี้นะคือตำรวจบอกว่า
โอ้โหกว่าจะยอมเป็นพยานได้

เพราะหลายคนก็โจมตีว่าคดีนี้ทำไมถึงช้าจัง
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ยืนยันออกมาเรื่องนี้

เด็กเขาไม่กล้าไงตามวุฒิภาวะของเขานะฮะ
แล้วก็ต้องมีนักจิตวิทยาคอยประกบอยู่แบบใกล้ชิดเลยค่ะ
ซึ่งเด็กเขายืนยันชัดเลยนะคะ
มีส่วนร่วมกับลูกศิษย์ที่เป็นนักเรียนอีกสี่คน
ทำร้ายร่างกายน้องชายแดนหรือว่าเด็กชายทัพกรทรัพย์สิน

น้องเข้าไปเรียนแล้วก็อยู่ที่สถาบันนี้
ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนตอนนี้ พี่นัทเจ้าของสถาบันเนี่ยนะคะยังให้การปฏิเสธ
เบื้องต้นก็เตรียมให้ทนายความยื่นหลักฐานขอประกันตัวนะคะ
การจับกลุ่มมันเกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวานนี้
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็มีตำรวจฝ่ายปกครอง
มีศึกษาธิการจังหวัดมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
นำกำลังแล้วก็หมายค้นเข้าไปตรวจสอบ
ที่สถาบันกวดวิชาเตรียมทหารกวดวิชาบ้านพี่นัท
อันนี้เป็นภาพเมื่อวานเขาก็เอากลวยไปตั้งเลยนะ
คือเตรียมที่จะเก็บรายละเอียดค้นหาหลักฐาน
ว่ามันไปเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของน้องชายแดนวัยสิบห้าปีไหม
เพราะว่าคุณหมอระบุสาเหตุการตาย
ว่าเกิดจากการบาดเจ็บของตับอ่อนการกระทบต่อช่องท้อง
ทีนี้ทางเจ้าของสถาบันกวดวิชาก็บอกว่า
ที่น้องเป็นแบบนี้เพราะว่าเด็กเขาเล่นกัน
เด็กในสถาบันนี่แหละเวลาที่เขาเล่นกัน
คือเขาก็มาล้มทับต่อกันแบบนี้
เพื่อนตอนแรกก็ออกมาให้ข้อมูลว่าน้องตกบันได
มันไม่เกี่ยวข้องกับการที่น้องชายแดนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
แต่ท้ายที่สุดแล้วอย่างที่รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ

แล้วเด็กก็ยืนยันตรงกันนะคะ